สถานการณ์ไฟไหม้ป่าในพื้นที่จังหวัดนครนายก

ตัวเลขล่าสุดของพื้นที่ความเสียหายต่างเนี่ย

มันเป็นสามจุดใช่นะฮะแล้วดับไปได้หนึ่งจุด ตอนนี้เป็นห้าแล้วนะฮะ ค่ะ ห้าเลย
คือก่อนอื่นเนี่ยมันมีไฟป่าเนี่ยเกิดขึ้นพื้นที่ไฟไหม้ป่าเนี่ยจากเขาชะพลูก่อน
จุดที่หนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับแล้วมันลามไปถึงเขาแหลมจุดที่สอง
เขาแหลมที่เราเห็นภาพเมื่อวาน ชาวบ้านบอกความจริงเขาชะพลู
เขาเห็นตั้งแต่ช่วงสัก ดึกของเมื่อคืนวันก่อนแล้วเช้าเมื่อวานเนี่ยมันเริ่มลุกลามมาที่เขาแหลม
แล้วมาเขาที่สามคือเขาตะแบกอยู่ใกล้กันวันนี้เขาแหลมเนี่ยไฟไหม้เนี่ยคุมได้หมดแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
ถามว่าทำไมถึงคุมได้คือมันไหม้หมดทั้งป่าแล้ว ใบมงใบไม้ไม่เหลืออะไรให้ไหม้แล้วค่ะ คือร้อย
นะคะพี่อุ๋ย มันไม่มีทางปะทุอะไรกลับมาอีกรอบแล้วมันไหม้จนหมดเลยอะดับไม่ทันนะฮะ
ตอนนี้มันลามไปสู่จุดที่สี่และจุดที่ห้าคือเขานางดำและเขาวังรี ค่ะ
วันนี้เจ้าหน้าที่ก็ปฏิบัติการกันทั้งวันนะฮะทั้งภาคพื้นดินแล้วก็ภาคท้องฟ้าอากาศเฮลิคอปเตอร์
นี่ล่าสุดนะ นี่คือเขานางดำนะฮะช่วงเย็นเย็นค่ำ นี่ไฟมาแล้วนะครับ ค่ะ
เขานางดำแล้วนะครับลุกลามอย่างหนักนะฮะ เกือบจะกลายเป็นทะเลเพลิงแล้วนะครับ
เปลวเพลิงลุกไหม้ต้นไม้อย่างรุนแรงบางจุดเนี่ยเพลิงสูง สามถึงสี่ เมตร
เจ้าหน้าที่บอกว่าอุปสรรคในการทำแนวกันไฟในบริเวณเขานางดำอย่างแรกก็คือความชันนะฮะ
แล้วเขานางดำมีไม้ไผ่เยอะด้วยที่ถูกตัดจนแห้งเนี่ยมีเยอะมาก
ต้นกล้วยที่แห้งก็เต็มไปหมดมันช่วงแรงพอดีฮะ
สิ่งเหล่านี้ทำให้ไฟป่าลุกลามอย่างรวดเร็ว
ตอนที่ลุกลามจากลูกที่หนึ่งเราก็พยายามกันไม่ให้ไปลูกที่สอง
แล้วสุดท้ายเนี่ยมันไปสามสี่ห้าแล้ว
ทีมข่าวของเรายังปักหลักอยู่ในพื้นที่เขานางดำนะครับ
ช่วงค่ำที่ผ่านมาไฟป่าลุกลามอย่างรวดเร็ว
แล้วไปติดที่เขาวังรีอีก เป็นลูกที่ห้าอยู่ด้านหลังเขานางดำ
นี่คือเขาวังรีนะฮะ โอ้โหดูสิท่านผู้ชมครับ
หากมองด้วยสายตาเนี่ย แสงเพลิงจะเห็นเป็นเป็นภาพอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยฮะ จุดบริเวณนี้คือเขาวังรีนะคร
เรื่องต้นทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้แล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
รวมทั้งทหารด้วยนะครับ ก็พยายามขึ้นไปทำแนวกันไฟที่เขานางดำ
เพราะเกรงว่าไฟจะลามลงไปที่ชุมชนของแถวเขาวังรี
แล้วถ้ากันกันไม่อยู่เนี่ย ไปต่อเนี่ยคืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะฮะ
หรือมันก็จะเข้าพื้นที่ไปยังแถวพื้นที่ป่าเขาของสระบุรีได้ด้วย
ชุมชนบ้านวังรีนะครับมีหมู่สิบเอ็ดหมู่สิบสองและหมู่สิบสาม
อยู่ใกล้กับจุดภูเขาที่เกิดไฟป่ามากที่สุด
ถึงนี่ต้องดับก่อน ไม่งั้นเข้าหมู่บ้านแน่
ชาวบ้านเองก็สลับเวรกันมาเพื่อดูสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดผู้ใหญ่มานพบัวขาวตำบลเขาพระนะฮะ
ว่าทิศทางของไฟป่าที่เขานางดำเนี่ยมันลามลงมาข้างล่างเรื่อย
มีโอกาสเป็นไปได้ที่ไฟจะลามมาถึงชุมชน
ก็เลยต้องดูสถานการณ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ซึ่งชาวบ้านทุกคนบอกกังวลมาก

ตอนนี้เตรียมพร้อมรับมือตั้งอยู่ในที่ตั้งก่อน
คือเฝ้าระวังยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ก็หลายหน่วยงานที่มาช่วยดับไฟนะครับ
การเฝ้าระวังนะครับพอจะอธิบายได้ไหมมีการเฝ้าระวังยังไงบ้าง คอย standby ทั้งรถน้ำทั้งรถเทศบาลทั้ง เฝ้าระวังทุกอย่างนะครับ อืมก็คือตอนนี้ครับเหมือนว่า ไฟเนี่ยมันลงมาข้างล่างเลยมีโอกาสไหมว่าจะถึงมาถึงข้างล่างนะครับ มันก็
มีโอกาสอยู่ครับ ถ้ามีลมแรงอะไรแรงเนี่ย ล่าสุดช่วง สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ หน่วยพิทักษ์ป่าอุทยาน
แห่งชาติเขาใหญ่มาเสริมกำลังอีกห้าสิบกว่านายนะครับ เดินเท้ากลับลงมาภาคพื้นดินแล้วหลังจากที่ขึ้นไปดับไฟป่าตลอดทั้งวัน
เราไปถามหัวหน้าชุดนะฮะก็คือนายสายชนปากครองนะครับ
บอกปัญหาที่เจอก็คือทางมันลาดชันมาก โขดหินก็หินแต่ละก้อนใหญ่มาก ค่ะ
จุดเป็นหน้าผาก็มี ต้องใช้อุปกรณ์ถางป่าเนี่ยทำแนวกันไฟเอาไว้
ด้านบนไม่เจอซากสัตว์ป่าขนาดใหญ่นะครับแต่ว่าสัตว์เล็กนี่ก็เจอนะฮะ
พวกกระรอกเต่าเนี่ยถูกไฟคลอกตายก็มี นี่เห็นไหม มีกระรอกนะ
หนีไฟป่าไม่ทันขนาดกระรอกว่าเร็วนะฮะเนี่ย
อีกอย่างหนึ่งที่เจอก็คือพวกกับดักสัตว์นะครับ เป็นพวกกับดักปืนผูกหรือว่าห้วยจันทร์นะฮะ
นี่เห็นไหมฮะ เป็นปืนลูกเหล็กในการล่าสัตว์
วางไว้ ที่ความ สูงประมาณหัวเข่า นี่ก็เป็นอุปสรรคนะฮะ ล้างโดยการค่ะ
อันนี้ไม่ใช่อุปสรรคในการที่จะทำให้เกิดไฟป่าหรือไม่เกิดไฟป่า
แต่เป็นอุปสรรคของเจ้าหน้าที่ เดินไปทำแนวกันไฟเนี่ย ค่ะ
ไปไล่ดับไฟเนี่ยฮะดูไม่ดีเนี่ย
โดนเข้าไปเนี่ยถึงขั้นขาขาดได้นะฮะ ใช่
เสียเลือดมากนำตัวลงมาข้างล่างไม่ทันอาจถึงตายนะครับ
นี่เก็บมาได้อันเดียวนะ ซึ่งมันต้องมีเยอะกว่านี้แน่

ก็ได้ขึ้นไปแล้วทีนี้ไปเจอไฟวงกว้างนะครับ
ก็มีอุปสรรคการเดินทางก็จะมีหน้าผาสูงชันบ้างนะครับ
ก็จะมีแบบหุบเขาบ้างนะครับบางส่วนก็ได้ทำการดับนะครับ
ที่ในพื้นที่ที่เราเข้าไปก็ถ้าเราเห็นในเปลวไฟตรงนั้น
เราก็เข้าทำการดับได้เลยแต่บางบางที่เราไม่สามารถที่จะดับทางตรงได้นะครับ
เราก็ทำแนวกันไฟไว้เพื่อจะให้ไฟไหม้มาถึงใน
ที่เราทำแนวกันไฟไว้ไฟก็จะดับลงครับ
ก็ ถ้าเป็นคนก็ขาก็จะโดนช่วงหัวเข่า
ก็อาจจะทำให้ต้องตัดขาเนื้อขาด แล้วก็ถ้ากลับมาไม่ทันก็เสียเลือดมาก

วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานามนตรีนะครับ และ
เพราะฉะนั้นณขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือตอนนี้มันเข้าสู่กลางคืนแล้วต้องยุติปฏิบัติการทำแนวกันไฟ

นะฮะ อ่าเดี๋ยวเรามีกราฟิกเขาห้าลูกให้ดูสักที ค่ะ
ไหมท่านผู้ชมจะได้ทราบสถานการณ์
แต่นี่คือภาพล่าสุดของค่ำวันนี้นะ ยังไม่หยุดเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
กลางคืนนี้ยิ่งชัดนะครับ ห้าจุดนะฮะ
เขาชะพลูยังไหม้อยู่เขาแหลมดับแล้ว
เพราะถูกไหม้จนหมดป่าแล้วไม่มีอะไรให้ไหม้แล้ว
เหลือแต่ดินกับหินจุดที่สามเขาตะแบกจุดที่สี่เขานางดำ
แล้วก็ลามไปถึงเขาวังรีแล้ว เขาวังรีนี่ใกล้ชุมชนด้วย ใช่ค่ะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะคือในเพจของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายก
เขาออกประกาศแล้วนะคะ ประกาศเขตภัยพิบัติภัยพิบัตินครนายก
ให้เป็นพื้นที่ประสบสาธารณภัยที่ต้องให้ความช่วยเหลือในเหตุไฟป่า
โดยจะมีการประกาศออกมาอยู่ สองจุดหนึ่ง คือตรงบริเวณหมู่ สิบสาม
ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกและหมู่สิบหมู่สิบเอ็ด สิบสองและหมู่
สิบสาม ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนะคะ อืม อ่า ต้องเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายจริงๆนะครับ